ข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของครูจอมทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ

คดีของครูจอมทรัพย์ที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ขับรถชนคนตายเข้าไปรับโทษนะครับ

แต่ว่าได้ยื่นขอรื้อฟื้นคดีใหม่นะครับ

แล้วก็การคืนตำแหน่งราชการครูด้วย
แต่ที่สุดแล้วพยานต่างที่เอามาต่อสู้ในชั้นศาล
สารบอกว่าเป็นการสร้างพยานที่ไม่มีน้ำหนัก

ที่จะดำเนินการต่อในส่วนของการเอาผิด
กับผู้ที่สร้างพยานเท็จนะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับขบวนการรับจ้าง
ในการรับผิดแทนนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
หรือว่าครูจอมทรัพย์ที่ตกเป็นจำเลยในคดีขับรถชนคนตาย
มีการร้องทุกข์กับกระทรวงยุติธรรมขอให้รื้อฟื้นคดี

กระทั่งที่สุดแล้วสารดีกาพิพากษายกคำร้องในการขอรื้อฟื้นคดี
นั่นหมายถึงครูจอมทรัพย์ไม่ได้เป็นแพ้ตามคำกล่าวอ้าง
วันนี้พลตำรวจรีสุวิชาญยานกิติกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมบอกว่า
หลังจากตั้งคณะทำงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
กับกลุ่มบุคคลที่สร้างพยานเท็จเพื่อรับผิดแทนครูจอมทรัพย์
เบื้องต้นได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้ว
เจ็ดคนด้วยกันนะครับอยู่ในพื้นที่สามโรงพักด้วยกัน
เพราะว่าคดีมันต่อเนื่องอยู่นะครับหลายพื้นที่หลายปี
เจ็ดคนนี้ก็มีหนึ่งนายสุริยานวลเจริญ

และเป็นคนสำคัญที่มีหลักฐานว่า
เป็นคนจัดตั้งขบวนการหาคนมารับจ้าง
รับความผิดแทนครูจอมทรัพย์

ซึ่งถือเป็นพยานปากสำคัญของครูจอมทรัพย์
เนื่องจากเป็นบุคคลที่เคยออกมาให้การกับตำรวจ

ตนนั้นเป็นคนขับตัวจริง
สามนายจันนางจันวาปี

ซึ่งถือเป็นพยานปากสำคัญอีกคน

และเบิกความต่อสารจังหวัดนครพนมว่าอยู่ในเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุ
เห็นว่าคนขับรถนั้นเป็นผู้ชายที่ลงมาดูผู้เสียชีวิตก่อนจะขับรถหนีไป
ทั้งหมดเจ็ดคนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือ
ร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
ซึ่งจะได้มีการออกหมายเรียกไปยังผู้ถูกกล่าวหา
หากไม่มารายงานตัวตามกำหนดตำรวจจะออกหมายจับต่อไป
แต่หากมาพบพนักงานสอบสวนมีการสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วรับสารภาพ ก็จะทำสำนวนส่งฟ้องศาลดำเนินคดีภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
คุณผู้ชมคะพลตำรวจรีสุวิชาญบอกเพิ่มเติมนะคะว่า
บุคคลสำคัญที่มีพยานหลักฐานชัดเจน
เชื่อว่าเป็นคนที่จัดตั้งขบวนการให้การเท็จ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบก็พบว่ามีหลักฐานหลายอย่างเลย
ในช่วงที่ครูจอมทรัพย์อยู่ในเรือนจำ
ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า
ครูอ๋องเนี่ยไปเจอพนักงานสอบสวนสพเรนูนคร
ไปให้การกับตำรวจว่านายเสิร์ชรูปสะอาดเป็นคนขับรถตัวจริง
ครูจอมทรัพย์ไม่ได้ขับ อยากจะให้ลงบันทึกเอาไว้
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานช่วยครูจอมทรัพย์แต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไป
ต่อมาค่ะ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูอ๋องมาอีกครั้งคราวนี้
นำตัวนายสับวาปีไปแจ้งความที่สพนาโดนท้องที่เกิดเหตุ
ยืนยันว่าในศัพท์เป็นคนขับรถทำให้มีคนขับรถสองคนนะคะ
ไหนบอกในเสิร์ชตอนนี้บอกเป็นในศัพท์
ก็เลยใช่เป็นข้อพิรุษสำคัญตรงนี้ล่ะที่ตำรวจบอกว่าต้องรอต้องรอตรวจสอบนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของครูอ๋องตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านในจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ผู้สื่อข่าวตามไปตามไปสอบถามตามไปหา
ครูอ๋องบอกว่าไม่รู้รายละเอียดเรื่องหมายเรียก
แต่ก็ยืนยันว่าพร้อมจะไปต่อสู้คดีถ้าตำรวจออกหมายเรียกไม่คิดหนี

ครูจอมทรัพย์นี่เป็นคนสกลนครนะฮะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตนอยู่ที่บ้านกับสามีที่สกลนคร
เหตุการณ์มันเกิดที่นครพนมนะครับ
มีพยานอีกสองคนที่เป็นถือว่าเป็นพยานปากสำคัญในการรื้อฟื้นคดีนะ
ก็คือนางทัศนีหานพยักษ์กับนางทองเรศวงศรีชา
ทั้งสองเคยเป็นพยานยืนยันว่า
พบเห็นเหตุการณ์รถชนในครั้งนั้น
และเห็นว่ามีชายเป็นคนขับรถ

ก่อนจะขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป
ทั้งสองนะครับยืนยันว่า
เป็นพยานไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ

ที่สำคัญไม่เคยรู้จักกับครูจอมทรัพย์มาก่อน

ในข้อหาเป็นขบวนการรับจ้าง
หาคนมารับผิดแทนครูจอมทรัพย์
ตนก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งสิ้น
ตับโอ้ยเราไม่รู้จักก็เลยว่าอย่างนี้บอกไม่รู้จักไม่เคยเห็น แต่คือที่เราไปให้การก็คือเราแค่เห็นว่า
เห็นว่าเป็นผู้ชาย เห็น ผู้ชาย ลงมา ก็ แย้งต้องแย้ง แน่นอน ก็จะคิดว่าเออทำไมต้องไปโยนให้คนที่ไม่ผิด ครูจอมทรัพย์นี่ไม่ เอ่อที่ เรา เห็นเนาะ เห็น เนี่ย เออพี่จะจะ คิดยังไงครับพูดถึง อืม

ผู้ชายทำไมต้องต้องต้องไม่เอาอะ

แกเป็นผู้ชายจริงน่ะ อ่า

ขณะที่ทางพันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ

ที่เป็นผู้ดำเนินการในการยื่นเรื่อง

ตามหน้าที่และยึดหลักความเป็นธรรม
ยืนยันว่าที่ผ่านมาได้มีการตรวจสอบ

ทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

อกจากนี้ยังได้ใช้เครื่องจับเท็จ
มาตรวจสอบคำให้การด้วย
แต่ว่าตอนนั้นร่างกายของครูจอมทรัพย

ทำให้เครื่องไม่สามารถอ่านค่าได้
ว่าคำให้การของครูจอมทรัพย
ตอนนั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จ

เป็นกระบวนการขึ้นมาจริงนะครับ

เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นสิบปีแล้ว

ผลของเครื่องจับเท็จไม่สามารถอ่านได้ว่า

คดีก็ดำเนินมาเรื่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

กรณีที่มีการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมานั้น

ส่วนมาตรการของกระทรวงที่จะช่วยเหลือเหยื่อในอนาคต

ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะเสนอให้มีการปรับปรุง อ่า ครับค่ะ ทีนี้ก็ต้องสรุป แบบนี้ทั้งตำรวจทั้งอัยการก็สรุปว่าณตอนนี้เนี่ยครูจอมทรัพย์ไม่ใช่แพะ ถือว่ามีความผิดตามที่ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาไปแต่ว่ากระบวนการหลังจากนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของขบวนการ ครับ